ใช่แต่ฝีพายเองก็ต้องว่ายน้ำแข็ง

เจอแบบนี้โอ้โหเกือบไม่รอดเหมือนกันนะคะ สามร้อยเมตรสุดท้ายเอาแล้วเว้ยถ้าอย่างนี้มันไม่อยากการล่องน้ำแดงบอกว่าช้าเอ๋ยชาละวันฟาดหัวบ้านหลังเรือนี้หมดล่มไปแล้วหงนครไม่ไหวครับหงนครล่มครับขออนุญาตเรือกู้ภัยครับเรือกู้ภัยครับช่วยหน่อยครับ
พูดว่าไงนะ ต้องว่ายน้ำแข็งใช่ไหม ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม จ้วงมันเหนื่อยขนาดนั้น โอ้โห จ้วงมาหมดแรงแล้ว เออ เออ หมดแรงแล้ว กำลังแขนแล้วพี่เบิร์ดดูสิคือจมจากท้ายเรือ ค่อย อันตรายนะ
พายเรือเขาบอกพี่เลยนะบอกเบิร์ตถ้าจมจากหัวเรือนะมันยังมันยังช่วยตัวเองได้ดีกว่า
มจากท้ายเรือ เออ ค่ะ โอ้ยเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ

ฝีพายที่ใส่เสื้อสีเหลืองอะค่ะคุณผู้ชมแล้วดูสิแต่ละคนจะเอาตัวรอดกันยังไงเนี่ย ใช่โอ้เกาะอะไรอะเกาะเรือเรือจม หายใจก่อนน่ะ
ไปแล้วคุณผู้ชม ฝีพายแต่ละคนนี่ต้องลอยตัวในน้ำค่ะต้องตีขาค่ะต้องโอ้โหเอาแขนวักน้ำต้องว่ายต้องเอาตัวรอดเนี่ยแหละ ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วก็บอกว่าเอ้ยก็ไม่เห็นคลื่นลมจะแรงอะไรสักเท่าไหร่เลยแล้วนี่ก็อยู่ในเขื่อนนะเขื่อนระบำที่อุทัยด้วย เกาะอะไรกันเนี่ย ครับถึง อืม
ลมแรงแบบเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูเต็นท์ที่อยู่ในงานเนี่ยว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะเราไปคุยกับหนึ่งในฝีพาย
ที่เผชิญกับเหตุการณ์เรือล่มแบบนี้ค่ะ
คุณธีรพงศ์เล่าให้ฟังนะบอกว่า
แข่งเรือยาวเนี่ยเป็นเรือยาวประเพณีที่เขื่อนระบำที่ลานศักดิ์ของอุทัย

ฝีพายก็ต้องรีบไหว้เข้าฝั่งแต่ว่าคลื่นมันแรงมาก
ว่ายกลับไปที่เรืออีกรอบนึง
ฝีพายแต่ละคนต่อให้จะว่ายน้ำแข็งขนาดไหน

ว่าก็เกือบจะตายเหมือนกัน

สุดท้ายทุกคนรอดแล้วก็ปลอดภัยดี

เรือลำส้มเนี่ยเป็นเรือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ

แต่เดี๋ยวเรื่องลมแรงจะให้ดูเรื่องนี้ก่อน
เพราะ ว่าอะไร เต็นท์ อำนวยการ ตอนนี้กำลังส่ง มา โอ้
เต็นต์อำนวยการเนี่ยลมมันพัดแรงมากดู

เต็นต์จะปิวเต็นต์จะเอาไม่อยู่
แล้วในน้ำมันจะขนาดไหน
ท่านผู้ชม พี่น้อง ชาว เรือ นี่ทีนี้ประเด็นดราม่า ที่บอก ไปอะค่ะ
เรื่องเรือสีส้มที่เป็นเรือกู้ชีพกู้ภัย

มันมีประเด็นนะว่าทำไมถึงไปช่วยช้า

เพราะว่าเรือกู้ชีพเองก็เจออุปสรรคเหมือนกัน
น้ำกระแสน้ำมันแรงมากคลื่นลมแรง
แล้วทีมงานเตรียมมาตรการต่างในการรองรับไว้แล้ว

แต่ก็มีคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่า
อ้าวคุณถ้าเกิดคุณเป็นเรือกู้ชีพกู้ภัย
ทำไมคุณไม่เป็นเรือเร็วติดเครื่องยนต์ใช่ไหม
มันน่าจะเข้าไปถึงคนที่ต้องการช่วยชีวิตได้เร็วกว่านี้ไหม
แล้วทั้งการแข่งขันมีลำเดียวเหรอ อืม

ถ้าคุณมีเรือลำเล็กคันนี้มีดีนะมีดี

คนเอง ใช่แล้วมันต้องกี่เที่ยว
ถ้าเกิดว่าจะไหว้จะพายกลับเข้ามาที่ฝั่ง

อืมนะครับฝากไว้
ใช่แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
ทุกคนรอดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ